วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ความคืบหน้า
ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะเจ็ดสิงหาคม
ช่วงเย็นวันนั้นในกรุงเทพเนี่ยมีนักเรียนชายชั้นม สี่ คนหนึ่ง
ถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคนรุมทำร้ายรุมกระทืบ

วันนี้ตามตัวได้หกคนแล้วนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
จังหวะตรงนี้นะฮะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
กลางถนนแบบนี้เลยแล้วก็ไล่กันต่อไปตรงนู้น
นี่ฮะ ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเสื้อส้มๆนะครับ
โดนอยู่คนเดียวเลยนะฮะที่เหลือเนี่ยหกเจ็ดคนด้วยกัน
รุมทำร้ายนักเรียนชายชั้นม สี่ นะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นเข้ามานั่งเล่นที่สนามเด็กเล่นในหมู่บ้านนะครับ
แถวถนนสุวินทวงเขตหนองจอกกรุงเทพ
กลุ่มที่ลงมาทำร้ายเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ

แค่นี้ก็มาเยอะกว่าเขาอยู่แล้วเขาอยู่คนเดียว
นี่เอาอาวุธมาด้วยทั้งมีดทั้งปืนนะครับ
ต่อยเขาจนดั้งจมูกหักบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วเอาโทรศัพท์มือถือไอโฟนของเขาไปด้วย

ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดอยู่พันห้า
หลังจากนั้นก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาต้นเดือนนะครับ

สอนอลำผักชีเจ้าของพื้นที่นะครับ
ก็แบ่งกำลังกันออกติดตามกลุ่มคนที่ก่อเหตุนะฮะ

หรือว่าสอบถามตามเส้นทางต่าง

มีเส้นทางเข้าออกอยู่สี่เส้นทาง ค่ะ

สัญญาณโทรศัพท์มือถือนะฮะ
เพราะว่าเอาของคนเจ็บเข้าไปด้วย
แล้วก็ได้กล้องวงจรปิด

พบว่ามีผู้ต้องหาคนหนึ่ง

แลกบัตรที่ป้อมหน้าหมู่บ้าน

เพื่อจะพาพวกเข้ามาก่อเหตุ

แล้วที่เหลือเนี่ยก็เข้ามาพร้อมกัน
จนสืบสวนจนรู้ว่าทั้งหมดเป็นใคร

ติดตามกดดันให้มามอบตัว

ปืนอัดลมลักษณะเหมือนปืนสั้นออโตเมติก

เสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุ

หมัดแค่เท้านี่เขาก็สู้ไม่ไหวแล้วนะฮะ

จุดเกิดเหตุเป็นสนามเด็กเล่นในหมู่บ้านนะครับ

พื้นที่ตรงนี้เป็นสวนสนุกสนามเด็กเล่นนะครับ

คุณป้าเจ้าของร้านค้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสนามเด็กเล่น

อยู่ได้ยินแบบเสียงร้องโหกเวกโวยวายเสียงดังเลย

มีเด็กสีส้มถูกรุมทำร้ายอยู่คนเดียว

เด็กอาจจะใส่เสื้อสีส้มๆจำได้นะเพราะลุงตุ๊บตับกัน แล้วก็
เพื่อนเขาอะ ข้ามมาซื้อน้ำก็เลยถาม

พากลับบ้านไปบอกพ่อแม่

เขาเพิ่งจะมาหาเพื่อนวันเนี้ยวันแรก

กลัวกลัวกลัวว่าพ่อจะว่าอะไรหนู

จะนั่งอยู่อีกอะค่ะเออแต่ไอ้พวกนั้นน่ะที่มัน
มันมันหนีไปแล้ว

กลุ่มหกคนนี้สารภาพบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องปัญหาระหว่างสถาบัน

ไม่พอใจเพราะมองหน้ากัน มองหน้ากัน